แซ่บกันต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมน้ำพริกกัน
บอกเลยน้ำพริกนี่มันไม่ธรรมดาเพราะเป็นน้ำพริกถ้วยเก่า
ไม่ได้แล้วน้ำพริกถ้วยเก่าเข้ามากินกันหรอก
ทำเป็นเล่นไปน้ำพริกถ้วยเก่ามันมีคุณค่าต่อจิตใจอยู่เสมอ
เมื่อนึกถึงทีไรมันก็นึกถึงในวันวานที่มันแซ่บสวงทะลวงหัวใจ

เพราะว่างานนี้เขาจัดขึ้นมาเป็นการแข่งขันตำน้ำพริกถ้วยเก่า

ไม่ธรรมดาอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปดูบรรยากาศท่าทางในการตำกันหน่อย

โขลกกันไปค่ะโขลกกันไป
ที่นี่เลยฮะบริเวณลานหน้าตลาดสดอบตท้ายดงตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ที่นี่เขามีการจัดงานอาหารและ
ของดีอำเภอวังโป่งครั้งที่สอง
เพื่อเป็นการส่งเสริมสินค้าเกษตรอินทรีย์
ซึ่งภายในงานเขาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วฮะ
แต่ไฮไลท์เลยอย่างที่ผมบอก
การแข่งขันตำน้ำพริกถ้วยเก่า
เห็นไงตำน้ำพริกถ้วยเก่าซะด้วย
คือกติกามันมีอยู่ว่าให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ
งัดสูตรเด็ดเคล็ดลับการตำน้ำพริกออกมา
ตำให้ดีตำให้อร่อย
ถ้าทำได้แล้วก็รับเงินรางวัลไปเลย
ซึ่งผู้ที่เข้าแข่งขันก็งัดสูตรเด็ดเคล็ดลับกันออกมานะ
บางคนไม่ได้พกแค่สูตรมาอย่างเดียว

เป็นยังไง ไปดูไปดูกันเลย อยากเห็น

นี่ดูคุณป้าก็ตามอย่าให้ดูภาพ

เยอะ ไม่ใช่มีคนโทรเข้าแล้วตั้งสั่นเอาไว้
เอามือถือไว้ในกระเป๋าโทรศัพท์สั่น
คุณป้าเขานี่ใช้แรงเยอะ
เวลาแบบตำน้ำพริกมันไม่เหมือนตำส้มตำ
ตำน้ำพริกต้องใช้แรงเยอะกว่าจะตำพริกตำกระเทียมตำหอม
มันเข้ากันใช้ครกหินแบบนี้ด้วย
เนี่ยได้เห็นลีลากันไปแล้วสนุกกันแบบนี้
แต่คุณดูภาพให้ดี คุณสังเกตเห็นอะไรไหม ค่ะ เห็นคน
คนถือป้ายข้างนี่นี่
ไม่ธรรมดาคุณตำรวจคนนี้เขาเหมือนเป็นผู้บรรยาย
อ๋อเหรอเป็นผู้ภาคอย่างนี้
อารมณ์เหมือนเป็นพิธีกรภาคสนาม
คุณชาคริสครับ ตอนนี้ครับ แม่ค้าท่านนี้ได้ทำการตำพริกจนแหลกละเอียด ครับ ครับ
ครกนี่ร้าวแล้วครับคุณชะคิดครับ
เหลือเวลาอีกสามวินาที
รายการนี้คุ้น ไปดูไหมไปดูกันหน่อยว่า
บรรยากาศในการภาคของคุณตำรวจท่านนี้มันขนาดไหนฮะ
ผมเห็นแล้วผมรู้ผมรู้ทันทีว่าต้องตำน้ำพริกกะปิแน่นอน
เค็มปิ๊ดปี๋เลย โอ้

ไม่ใช่น้ำพริกกะปิก็ต้องเห็นกะปิ
วิธีการตำก็จะแตกต่างกันออกไป
แต่ละน้ำพริกมันก็จะมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป

คุณตำรวจเนี่ยน่าจะไปทำอีกอย่างหนึ่ง

โอ้โห คล้ายกันเหมือนกันนะ คุณพี่พูดเร็วมากค่ะคุณ

น่าจะมีสองความสามารถ
น่าจะเคยพากเรือยาวมาก่อน
มางานนี้เลยภาคการตำน้ำพริกด้วย

เหลือเวลาอีกสองวินาที